ทุกผู้ชมครับมีญาติของผู้เสียหายนะฮะ
ที่เขาร้องเรียนผ่านเพจดังเพจหนึ่งนะครับขอความเป็นธรรม
ถอยรถชนจนเสียชีวิตในวัดแห่งหนึ่ง
แต่ทีนี้เรื่องมันผ่านมากว่าหกเดือนแล้วไม่มีการแสดงความรับผิดชอบ
ก็เลยต้องออกมาร้องขอให้สื่อช่วยเหลือนะฮะ
หลังจากมีคนมาร้องทุกข์ว่ามีเมียในพลนามสกุลดังขับรถชนคนตายในวัดแก้วฟ้าจุลามณี
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสี่พฤษภาคมสองห้า
ที่วัดแก้วฟ้าจุลามณีเนี่ยนะฮะเหตุการณ์ตรงนี้ผู้เสียชีวิตคือนางเมธาพรมากพา
วันนั้นกำลังนั่งรอสามีอยู่ที่ร้านขายน้ำในลานจอดรถของวัดเพื่อจะกลับบ้านหลังเลิกงาน
แต่ถูกรถนี่ฮะ ดูภาพเนี่ยนะฮะต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อย
นางเมธาพร ถูกรถของนางทัตยา วรินทราคมถอยพุ่งเข้าชนแล้วก็ลากร่างไปติดใต้ท้องรถไปไกลสี่สิบเมตรเสียชีวิตครับ
แต่ผ่านมาแล้วเนี่ยคู่กรณีไม่รับผิดชอบอะไรเลยผ่านมาหกเดือนแล้ว
ญาติผู้ตายก็เลยต้องมาตามเรื่องนะฮะที่เจ้าหน้าที่ เขาก็มองว่าไม่ได้ความเป็นธรรม

ลูกของผู้ตายมีสองคนก็สูญเสียแม่ไปลูกก็กลายเป็นเด็กซึมเศร้าเป็นโรคซึมเศร้า
แถมการกระทำของคนขับรถที่เป็นภรรยาของในพลนามสกุลดังไม่รับผิดชอบอะไรเลย

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับในวัดแก้วฟ้าจุลามณีอยู่ที่เขตบางโพกรุงเทพ สภาพ
จุดเกิดเหตุก็ ยังมี ซากความเสียหายอยู่นะฮะแล้วก็ซุ้มขายเครื่องดื่มน้ำอัดลมวันนั้นก็ถูกชนจนพังเนี่ย ก็ยังพังอยู่ ยังไม่มีการมาเปิดร้าน พี่สาวของผู้ตาย บอกว่าวันเกิดเหตุน้องสาวนั่งรอสามีอยู่ในวัดข้างร้านขายน้ำบนเก้าอี้หินอ่อน
อยู่คนก่อเหตุเข้าไปในรถแล้วจะขับรถออกแล้วเข้าเกียร์ผิดฮะ ไปเข้าเกียร์ถอยหลังคือต้องเดินหน้าออก เข้าเกียร์ถอยหลังเหยียบคันเร่ง
มันก็ถอยมาพุ่งชนน้องสาวที่นั่งอยู่ที่ร้านขายน้ำเพื่อรอสามี แล้วยังลากร่างน้องสาวไปอีกประมาณยี่สิบเมตร ลากต่อไปเรื่อยๆจนคนแถวนั้นต้องวิ่งมาเคาะกระจกบอกว่าทับคนแล้วลากคนไป คนขับรถถึงหยุดรถลงมาดู แล้วก็บอกอืม ค่ะ แค่ว่าไม่รู้ว่าชนคน
หลังเกิดเหตุกว่าหกเดือนนะฮะน้องสาวตายไปพี่สาวบอกว่าคู่กรณีไม่เคยมารับผิดชอบอะไรเลยแม้แต่บาทเดียว ตัวเธอก็ไปร้องขอเงินชดใช้ค่าเสียหายสองล้านบาทเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับหลานสองคนก็คือลูกของผู้ตายอะแต่เรื่องก็เงียบตอนนี้ครอบครัวลำบากมากแล้วลูกสาวของผู้ตาย ร้องไห้หาแม่ทุกวันตอนนี้เป็นเด็กที่
เป็นโรคซึมเศร้าไปแล้ว คนโตเป็นผู้ชายเขาก็จะค่อนข้างเข้มแข็งหน่อยค่ะแต่วันแรกที่เขารู้ว่าแม่ตายก็คือร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน ค่ะแล้วก็ส่วนคนเล็กคนเล็กจะซึมเศร้านิดหนึ่งเป็นบางครั้ง ค่ะบางวันเขาเหมือนแบบบางวันเขานึกทานข้าวเนี้ยเขานึกถึงแม่เขาได้เขาก็จะบอกว่า หนูอยากกินข้าวกับแม่ไปกินข้าวกับลูกแม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะถือชามข้าวแล้วก็เดินไปบ้านที่แม่เขาอยู่ด้วยกันอะก็ไปกินข้าว
รูปแม่ ค่ะบางทีเขาก็นั่งร้องไห้กับตุ๊กตาบอกคิดถึงแม่แก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้สิ่งที่เราต้องการจริงคือ เราอยากให้หลานๆมีกองทุนการศึกษา เท่านั้นแล้วก็อยากให้สังคมได้รับรู้ว่าให้มีความรับผิดชอบ บ้าง
ซึ่งทางพี่สาวของผู้ตายก็โทรศัพท์ไปหาคู่กรณีด้วยนะคะเพื่อถามความคืบหน้าและค่าเสียหาย
คู่กรณีก็คือทางนางทัตยาวรินทราคม นางทัตยาบอกว่าตอนนี้ไม่มีเงิน ตอนนี้ไม่มีงานทำตอนนี้ไม่มีรายได้ ไม่รู้จะหาเงินสองล้านมาชดใช้ได้ยังไง
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะ สองล้านไม่มีแน่ๆห้าแสนพอหาไหวห้าแสนได้ไหม ยังพอจะหาได้แต่รับปากว่าเดี๋ยวกว่าจะให้เนี่ยห้าแสนเนี่ยก็ต้องรอคุยกับประกันก่อน ครับ อืม
ตัวนางทัตยาบอกว่าล่าสุดก็เพิ่งไปขึ้นศาลมาก็รับผิดไปแล้วในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเดี๋ยวก็ยังต้องขึ้นศาลอีกรอบ เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงคู่กรณีดูหน่อยนะ
ขอป้าถึงสองล้านเนี่ยป้าสู้ไม่ไหว
ค่ะพอดีหนูหนูก็รอคำตอบจากคุณป้าไงคะเห็นคุณป้าเงียบไปเลยไม่ตอบกลับหนูมาเลยอะค่ะ
ก็ป้าไม่รู้จะตอบว่าไงอะเพราะป้าเองก็ คือต้องเข้าใจอะว่า ป้าไม่มีรายได้
คือถ้าทำงานอยู่ก็ยังพอเออยังพอมี หักจากเงินเดือนมาชดใช้ให้หนูอะไรได้มั่ง
แต่พอไม่ได้ทำงานมามันสิบกว่าปีแล้วบ้านอะ มีให้หนูเนี่ย ได้แค่ห้าแสนก็แทบจะหมดตัวแล้ว
เพราะว่านี่ก็เอาเงินไปไปอะไรนะประกันที่หนูที่ศาลนะ
แสนนึงแล้ว แล้วแล้วป้าเอง
พี่สาวผู้ตายก็เลยบอกว่าวันนี้ที่ออกมาร้องสื่อก็เพื่อจะขอความเป็นธรรมนั่นแหละค่ะ
มาเลยครับก็ไม่มีใครมารับผิดชอบยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับ
คู่กรณีให้ถึงที่สุดนะคะแต่ก็ให้โอกาสถ้าคู่กรณี
อยากจะมาพูดคุยอยากจะมาไกลเกลี่ยก็ได้นะทุกอย่าง
มันจะได้จบลงด้วยดีนะคะ อ่าคือมันก็ตีค่า
เป็นเงินเป็นทองกันไม่ได้หรอกใช่เรื่องอย่างนี้แต่ว่าต้องเห็นใจครอบครัวที่เขาต้องสูญเสียแม่ไปแล้วมีเด็กอีกสองคน

เพจสายสืบออนไลน์ก็มาลงเอาไว้นะครับตอนที่ญาติญาติเขาร้องไปนะครับ